ไปดูพฤติกรรมของลูกจ้างแสบคนหนึ่ง

แม้ไปฉกเพชรของเจ้าของร้านเข้าไป

และที่สำคัญกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
สาขาราชพฤกษ์พื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ลงมือขโมยเครื่องเพชรในร้านเองแหละครับมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
จากตู้เซฟเขาเอาไปใส่กระเป๋าสีดำ
จากนั้นก็วางบนรถเข็นนะฮะแล้วก็เดินออกไปจากศูนย์การค้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม
ด้านตำรวจภูทรชัยพฤกษ์ก็บอกว่าหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
เก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายและสอบปากคำทางด้านของนายภัยรัฐนาคสะเกต

คนร้ายรายนี้คือนางชะโนไทยลิกาโฮหรือว่าสาอายุ สี่สิบสี่ ปี

พนักงานคนนี้มีหน้าที่เป็นคนเก็บเครื่องเพชร
แล้วก็นำเครื่องเพชรออกมาวางจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกวัน
ที่สำคัญนางชโนไทยทำงานมาแล้วสิบปีครับ
ทำกับร้านนี้มาสิบปีแล้วนะฮะ
เจ้าของร้านไว้ใจมากมอบกุญแจตู้เซฟทั้งหมดให้

มารู้ทีหลังว่าร้านเนี่ยปิดมาหลายวัน
แต่เจ้าของร้านไม่ได้เอกใจเอ๊ะทำไมร้านถึงปิด
ลูกจ้างคนนี้ไปธุระต่างจังหวัดหรือเปล่า
ก็ไม่เอกใจด้วยความไว้ใจมากทำกันมาสิบปี
กระทั่ง ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
นายภัยรัฐเดินทางไปที่ร้านร้านก็ปิด
โทรไปหาลูกจ้างโทรไปหานางชะโนไทย
ไม่รับติดต่อไม่ได้ตัดสินใจเรียกช่างมาเปิดเซฟซิ
โอ้โหเปิดไปลมแทบจับ เครื่องเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นหายไป
มีกำไรมีแหวนมีต่างหูมูลค่ารวมกว่าสิบล้านบาท
ก็เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของห้าง
โอ้โหแน่นอนครับลูกจ้างคนที่เขาไว้ใจที่สุด
เป็นคนขโมยเพชรไปเองนั่นเองนะครับ
ต่อมาตำรวจก็ตรวจสอบที่บ้านพักย่านบางบัวทอง
ได้ข้อมูลจากญาติบอกว่านางชโนไทยมาที่บ้านเย็นวันที่สิบแปด
หลังจากนั้นก็หายไปติดต่อไม่ได้อีกเลย
สุดท้ายตำรวจก็เตรียมอนุมัติศาลให้ออกหมายจับนางชโนไทยต่อไป

ซึ่งโอ้โหสุดท้ายเนี่ยเหมือนที่เพลงเขาบอกนะ